วันนี้มาตรวจสอบพาดหัวใหญ่ที่สุด
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับ
เผยชีวิตบั้นปลายคุณโอวรุษตกอับของงานทำ
จากเคยรุ่งโรศกลับหมดตัว
ส่วนลูกชายวัยเก้าขวบจ่อกราบศพ

ส่วนพ่อแรมหอมแก้มลาอาลัยก็เป็นภาพ
ที่ขึ้นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แล้วก็พ่อแรมเองนะครับก็ก้มหอมแก้มของลูกชายนะครับ
เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

ส่วนอดีตภรรยาของคุณโอวรุธก็คือคุณเก๋
เตรียมพาน้องแอร์บัสลูกชายวัยเก้าขวบ
ขึ้นมากราบศพพ่อที่เชียงใหม่นะครับ
ส่วนงานสวดศพเมื่อคืนแรก
เพื่อนสนิทและแฟนคลับก็มาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างเนื่องแน่น
ส่วนเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทอย่างนีโน่เมธานีนะครับ
เปิดเผยถึงช่วงเวลาที่ต้องปล่อยให้คุณโอไป
คุณนีโน่คุณตั้มสมประสงค์
เห็นตอนที่คุณหมอช่วยกันปั๊มหัวใจ
จนกระทั่งพูดกับคุณหมอ

ใช่เพราะว่าตอนที่พี่นีโน่เข้าไปในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ ครับ
เห็นสภาพเพื่อนรักรุ่นน้องอย่างคุณโอวรุษ
พี่นิโน่ถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้
แล้วพี่นิโน่บอกว่าทั้งคืนก็ไม่ได้นอนนะ
อยู่กับคุณปิงปองสแก่วันอยู่กับคุณตั้มสมประสงค์
นั่งคุยกันพอหมอกริ้งโทรศัพท์มากริ้งเดียวเท่านั้นแหละ

ทุกคนทั้งพี่นีโน่คุณตั้มสมประสงค์นะฮะ
ทางญาติก็ดูอยู่

แต่ปรากฏบอกว่าเห็นแล้วก็รับไม่ได้กับภาพเหตุการณ์ที่
แล้วก็บอกหมอเลยบอกพอแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วพี่นีโน่เนี่ยไปกระซิบบอกกับพี่โอเลยนะบอกไม่ต้องห่วงอะไรไปเถอะเดี๋ยวพวกเราจะช่วยดูแล
พร้อมด้วยคุณตั้มสมประสงค์แล้วก็ญาติพี่น้อง
เดินทางมารับศพคุณโอวรุษ
จากแผนกรักษาศพโรงพยาบาลนครพิง
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร

โดยบรรยากาศที่หน้าห้องรับศพเต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชน

แล้วก็มีแฟนคลับที่มาร่วมยืนไว้อะไร
ส่งร่างของคุณโอวรุษไปยังวัด

คุณนีโน่และครอบครัวของคุณโอ
ได้ขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปที่วัดเช่นเดียวกันนะครับ
จากนั้นได้มีพิธีรดน้ำศพคุณโอวรุธวรธรรม
ที่สาราสหัสหงษ์มหาคุณอนุสร
วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร

แรมวรธรรมได้ก้มตัวลงจูบหน้าผากลูกชายโอวรุษ
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็หอมแก้มลูกชายด้วยนะครับ
ก่อนที่พี่นีโน่พี่ตั้มสมประสงค์
คุณปิงปองสแก่วันคุณโอยดา
พร้อมด้วยประชาชนและแฟนคลับกว่า หนึ่งร้อย คน
มาร่วมรดน้ำศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับ

ว่าครอบครัวเตรียมใจไว้อยู่แล้ว
ตอนนี้ถือว่าลูกชายไปสบาย

ส่วนทางคุณพ่อเองก็สบายใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นห่วงลูกชายมาโดยตลอด
เห็นแล้วก็สงสารลูกชายมาโดยตลอดนะครับ
และคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่คุณวรุษจะล้มป่วยหนัก
ครูวรุษได้สั่งเสียกับแม่บ้าน
ให้ช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่แทนด้วยครับ
ไม่ห่วงอะไรเขาไม่มีห่วงห่วงกับพ่อแม่เนี่ย
ต้องให้แม่บ้านดูแลแม่นะ
เงินเดือนก็ไม่ขอขึ้นให้เท่าไหร่ก็พอแล้ว
แล้วก็สามีภรรยาก่อนที่อยู่กับเราคู่
บอกว่าแม่ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างเขาเยอะเขาไปหากินข้างนอก
สามีเขาอะเพียงแต่แม่บ้านมาช่วยชงกระพงกาแฟ

อันนี้พี่โอเขามีตอมใจอะไรไหมคะ?
เห็นบอกว่าคือแบบไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยมีอะไร เออมีฮะ
ครกำลังจะจ่อเขาเดือนตุลานี่สามเรื่อง
แล้วก็มาเป็นพิธีกรงานอะไรไม่รู้กับโน่อีก
ก็ได้เงินอีกประมาณล้านกว่าบาท
แสดงว่าไม่มีการตอมใจแต่เป็นเรื่องของ
ส่วนบรรยากาศของการสวดพระพิธรรมศพคุณโอวรุธวรธรรมในคืนแรกนั้นนะครับ
ก็เป็นการสวดและเทศแบบล้านนา
โดยใช้เวลาร่วม๑ชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นนะครับ
ซึ่งในวันต่อไปก็จะใช้การสวดแบบล้านนา
สำหรับพิธีการต่างนั้นทางญาติจะกำหนดวันต่อวัน
โดยทางวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่จะจัดส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมในการจัดพิธีให้ถูกต้อง
ตามแบบวัฒนธรรมล้านนานะครับ
แล้วก็จะมีการจัดพิธีสวดพระพิธรรม
มีขึ้นไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
แล้วหลังจากนั้นจะมีการเก็บศพไว้๑๐๐วัน
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เพื่อให้บรรดาแฟนคลับและก็คนทั่วไปได้เข้ามาเคารพศพนะครับ
และที่สำคัญคุณ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะจะเป็นวันเกิดของคุณโอวรุธแล้วนะครับ
ใช่ค่ะจะเป็นวันเกิดครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเต็มนะคะ
ทางครอบครัวก็จะมีการทำบุญใหญ่ให้กับคุณโออีกครั้ง
แล้วก็อยู่ระหว่างการหาบรือกันว่าอาจจะจัดเค้กวันเกิด
ให้กับคุณโอที่บริเวณการจัดงานศพแห่งนี้เลย
ซึ่งจะตกลงรูปแบบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าอาจจะถือว่าเป็นคืนสุดท้าย

ซึ่งตรงกับวันเกิดของคุณโอวรุษนะครับ
เมื่อคืนนี้หลังพิธีสวดศพเสร็จ
คุณนีโนเมธานีเพื่อนรุ่นพี่คนสนิท

รู้ว่าอาการของโอหนักตั้งแต่วันแรกแล้ว
และหลังจากที่เดินทางมารอดูอาการ

ทุกคนต่างก็ได้แต่ภาวนา
แต่ส่วนหนึ่งก็ทำใจไว้นะฮะและขอให้มี
การขอให้มีปฏิหารเกิดขึ้น
แต่เนื่องด้วยร่างกายและอาการที่รุนแรง
อาการเบาหวานไตหยุดทำงาน

อีกทั้งยังมีการติดเชื้อในกระแสเลือด
ทำให้ร่างกายไม่สามารถต้านทานได้

กับสภาพร่างกายที่เป็นแบบนี้นะครับ

ระหว่างที่ตัวพี่นีโน่เองฟังเพลง
เราและนายอยู่ที่บ้านพัก
ได้ยินข่าวร้ายว่าคุณโอจากไปแล้ว
จากนี้ไปคงจะคิดถึงมาก

คำว่าโอโน่นะครับ
เขาเองเขาเป็นโรคซึมเศร้า

แบคทีเรียมันอยู่ในในเลือดเยอะมาก

นั่งคุยอยู่กับคุณตั้มกับคุณปิงปอง

กระเป๋าตังค์อะไรสักใบก็ไม่ได้เอาไปเลย
ทุกคนขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลหมด

ถ้าจะสู้ก็สู้นะพี่สู้กับโอ
แต่ถ้าจะไปให้นึกถึงพระ
ผมดูแลมันเท่าที่ผมทำได้นะครับ
ก็อะไรที่ให้น้องคนนี้ก็ได้

ก็ช่วยช่วยกันไปนะครับ
ก็คงคิดถึงแล้วก็ปิดตำนานโอโน่ไปจริงๆ
นะครับพี่โน่ก็เสียใจตลอดแล้วนะฮะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า
พี่โอวรุธได้สั่งเสียอะไรไว้ก่อนไหมนะครับ
นีโน่ก็เปิดเผยออกมาบอกว่า
พี่โอเคยพูดแล้วก็ถามน้องที่บ้านว่า
หากเขาล้มพิการจะดูแลเขาไหม

ช่วงนี้มีผู้จัดละครติดต่อให้โอ

เพราะทุกคนเห็นว่าโอดีขึ้นแล้วนะครับ
มีคิวงานละครติดต่อเข้ามา สองถึงสาม เรื่องนะครับ
แล้วก็คิดว่าสามารถจะกลับเข้ามาทำงานได้อยู่แล้วเชียว

ที่จะมาร่วมงานกับตัวพี่โน่ด้วย
โดยตกลงกันว่าช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับ

แต่เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้ก็ต้องคุยกับทางสถานีอีกครั้ง

ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะครับ
ด้านของคุณปิงปองสแก่วันยงใจยุทธ์นะครับ
คนนี้นี่ถือว่าเป็นอีกเพื่อนอีกคนนึงที่สนิทกันเลย
แล้วก็ตั้งแต่ตอนที่พี่โอเข้าโรงพยาบาล
คุณปิงปองก็ไปอยู่เฝ้าตลอดเลยนะคะ

มาช่วยเตรียมจัดงานศพให้กับคุณโอ
ทุกคนตั้งใจทำงานนี้อย่างดีที่สุด
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าพี่โอเห็นก็จะดีใจ
ที่เห็นคนรักมากมายเหลือเกินมาหาพี่โอในวันนี้

อยากบอกพี่โอว่าให้ไปสบาย

เพราะว่าแค่ทุกคนมาที่คนที่พี่โอรักมาเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งเชียงใหม่มันไกล
มันไม่ใช่ใกล้ๆเนาะแล้วทุกคนมากัน
ครบอะพี่โอดีใจอยู่แล้วเป็นทุน
ดอกไม้ที่จัดน้องเชื่อว่าพี่โอชอบมากเพราะ

สีเขียว ชอบขาวเขียวอย่างเงี้ยดอกไม้ทรงนี้คือ

เรียบๆง่ายๆแกเป็นคนง่ายๆเนี่ยแหละคือแกเลยแหละทุกอย่างที่ทำให้แกแกชอบหรือว่าแกไปอย่างไม่ไม่มีอะไรที่ค้างคาใจ

คนนี้คือคุณเก๋พิชยา

กับคุณเก๋คุณเจษฎาวัน
จันแตงซึ่งเป็นประชาสัมพันธ์

ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อเด็กชาย

อายุเก้าขวบแต่เกิดปัญหาเมื่อพ่อและแม่ของคุณโอวรุธต้องการให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
จากตอนนั้นไม่เชื่อว่าเป็นลูกของคุณโอวรุษ
แต่ว่าฝ่ายหญิงคือคุณเก๋ไม่ยินยอมให้ตรวจภายหลังจากนั้นก็หย่าร้างกันนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณโอวรุธก็มีบุตรชายคนโตที่เกิดจากภรรยาคนแรกอีกคนหนึ่ง
ก็พูดถึงคุณเก๋หน่อยคุณเก๋พิชยาก็มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าน้องแอร์บัสเนี่ยรู้เรื่องราวของพ่อโอแล้วนะครับ
แอร์บัสลูกชายวัยเก้าขวบทราบข่าวการเสียชีวิตของพ่อโอแล้ว
ตกใจและรู้สึกเสียใจตามภาษาเด็ก
และน้องก็ได้ถามกลับกับแม่ว่าจะพาไปไหว้คุณพ่อเมื่อไหร่
เก๋ก็ตอบว่าจะพาไปแต่ต้องดูวันที่สะดวกก่อน
จากติดธุระสำคัญและก็ขอแสดงความเสียใจ
ไปถึงครอบครัวของพี่โอวรุษด้วยนะครับ
และอย่างที่บอกไปสำหรับพิธีสวดพระพิธรรมศพ
ก็จะมีขึ้นไปจนถึงคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
กันยายนตรงกับวันเกิดของพี่โอวรุธวรธรรมด้วยนะครับ

เมื่อคืนนี้ก็มี ผู้ที่ไปร่วมงานที่วัดพระสิงห์เยอะมากเลยนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ก็จะมีผู้ที่ทั้งอยู่ในวงการบันเทิง
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายของพี่โอวรุษ
ไปร่วมงานกันอย่างคับข้างเหมือนกันนะครับ